เกมรับจำนำ
เกมรับจำนำ
เกมรับจำนำ
เกมรับจำนำ
เกมรับจำนำ
เกมรับจำนำ

หยิบจับของใกล้ตัวแล้วมาจำนำที่เวทีนี้
ราคาดีๆ ไม่มีดอกเบี้ย
ในเกมรับจำนำ
วันนี้ มาพูดกันเรื่องความฝันกันบ้างดีกว่า

โอ้โหพี่ฝันไว้มากมายเลยนะ
แต่ ก็ต้องทิ้งฝัน

พี่คะ ไม่ใช่หลับแล้วฝันค่ะพี่คะ
ถามเรื่องความฝันเพราะว่าวันนี้มีหนุ่มคนหนึ่ง

ฝันว่าอยากจะเป็นนักฟุตบอล
แต่เผอิญว่าทางบ้านเนี่ยเริ่มจะมีปัญหา

ไม่ต้องเป็นแล้วนะนักฟุตบอลไปขายวุ้นแทน

ไปดูเรื่องราวของหนุ่มน้อยคนนี้กันดีกว่าค่ะ
ความฝันก็ต้องเข็น ความจำเป็นก็ต้องสู้ค่ะ
วันนี้พวกเราซ้อมกันเพียงเท่านี้กันนะเด็กๆ

พวกเรามีการแข่งขันที่สำคัญ

วันเนี้ยผมเหนื่อยมากเลยครับ

วันเนี้ยเราก็ซ้อมมาทั้งวันแล้วนะเว้ย

ถ้าเราแพ้แล้วอะมันแพ้เลยนะเว้ย

มันจะเสียเปล่าเลยนะเว้ย อืม

เออ ต้องงี้ดิวะทีมเรา
ยิ่งชัยชนะได้มายากเย็นเท่าไหร่
ความสุขในการได้รับชัยชนะมันก็ยิ่งหอมหวานมากเท่านั้น

กูก็ก๊อปเข้ามาอีกทีนึงนั่นแหละ
มาพวกเรารวมพลัง มา
สู้สู้สู้เฮ้ ว้าวไป

นี่มันกี่โมงแล้ว ยังไม่ไปขายวุ้นอีก

นี่แม่เองก็เจ็บขาจนแทบจะเดินไม่ไหวอยู่แล้ว
ไม่คิดจะช่วยกันบ้างหรือไง เอ็งคิดว่าการเป็นนักฟุตบอลเนี่ย มันเป็นกันง่ายๆเหรอ
กลับไปขายวุ้น ไป

ไอ้เบิร์ดไหนมึงบอกให้พวกกูตั้งใจซ้อมไง พรุ่งนี้แข่งแล้วนะเว้ย

เฮ้ย ไอ้เบิร์ด

ริงๆขาเนี่ย โอ้ย โอ้ยเส้น
เส้นจมไม่รู้จะไปไหนแล้วโอ้ย เออ เออ เออ เออเบิร์ด ไหนว่า

ลูก กลับมาไวจังอะฮะ แม่ เบิร์ดว่าพ่อเขาไม่ชอบที่เบิร์ดเล่นฟุตบอลหรอกแม่เอาเบิร์ดเลิกเล่นดีไหม โอ้ยพ่อมึงนี่กันนะพูดอะไรแต่ละอย่างอะไม่เข้าเรื่อง
ฟุตบอลน่ะมันคือความสุขของลูก ลูกเองอะก็อยากเป็นนักฟุตบอลไม่ใช่

การที่มีความสุขกับสิ่งที่เรารักอะ

เราจะทิ้งมันไปทำไมล่ะลูก

เบิร์ตก็ต้องทำตามฝันของตัวเองให้สำเร็จนะ

พี่กับแม่เป็นกำลังใจให้

โอ้ยปวดจริงๆเลยจ้า

ฉันว่ากลัวถึงวันนั้นน่ะ เราจะไม่มีเงินส่งมันนะพี่นะ
แล้วแนนมันตั้งใจเรียน แล้วก็เรียนเก่งซะด้วยสิ
ยังไงเราก็ต้องกัดฟันส่งจนได้อะ
ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ฉันว่า เราก็ต้องสู้กันหน่อยนะพี่เนาะเพื่อลูก สู้พี่
นวดไปก่อนก่อนที่จะสู้ให้มันหายแล้วค่อยไปสู้กัน

ยังไงครับคุณเบิร์ตบอกให้พวกกูตั้งใจซ้อม

กูจะเลิกเล่นฟุตบอลวะ

เฮ้ยทำไมวะ มึงคิดดีแล้วเหรอ
กูคิดดีแล้ว นักฟุตบอลคงไม่ได้เป็นกันง่ายๆเหมือนที่พ่อกูบอก
แล้วตอนนี้บ้านกูเขาก็ลำบาก กูคงต้องช่วยเขาแล้วว่ะ
เพราะถ้ากูไม่ทำอะไรแม่งคงต้องแย่กว่านี้แน่ๆ

ส่วนแม่ถ้ายังเดินขายวนอยู่แบบเนี้ยเขาต้องไม่ไหวแน่ๆ
คิดดีแล้วเหรอลูก แล้วความฝันของเบิร์ตล่ะฮะ
คิดดีแล้วครับแม่ ถ้าเบิร์ดไม่ทำเพื่อครอบครัว

ความฝันของเบิร์ตอะ จะทำตอนไหนก็ได้ มันไม่มีคำว่าสายไปหรอกครับ
เพราะฟุตบอลเนี่ยมันอยู่ในสายเลือดของเบิร์ตแล้วแม่

ขอบใจนะลูกนะ ครับแม่ มาทำบุญต่อดีกว่าแม่มา เออ
ดูอยู่ดีๆแล้วทำไมพี่น้ำตาคลอเลยวะ
ตัวจริงกันเลยดีกว่าอยากรู้ว่าตัวจริงเขาน่ารักจริงหรือเปล่านะ
ขอเชิญน้องเบิร์ดจากนครศรีธรรมราช
โอ้ยน่ารักจริงด้วยอะ

ผมชื่อจริงชื่อเทพธาดาแสงเงินครับ

อยู่ที่อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ

ผมไม่ว่างครับทำอะไรเบิร์ตตอนสี่ทุ่ม

แล้วก็ที่ว่าโทรไม่ติดครับผมไม่มีเน็ต

พูดถึงเพื่อน นี่มานั่งอยู่ตรงนี้สอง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
พี่โทรมาไหมครับ รีบคุยเลยนะครับ

รถไฟเฮ้ เฮ้
แม่ ลูกแม่ชื่อเบิร์ดอยู่บนรถไฟ

แล้วก็ให้พี่เขาเยอะมาก

แล้วก็พร้อมที่จะทำทุกอย่าง
มาพูดถึงว่าทำไมหนูชอบเล่นฟุตบอล
มันได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์

ป สี่ ครับ ใช่ครับคือได้มีทีมได้ไปแข่ง ป สี่
รายการที่ภาคภูมิใจก็คือที่นครครับ

คนนี้บินได้ครับติดปีกเลย เอาเหรอ

อีกคนนี้ได้ทุกอย่างครับเก่งบาสด้วยนะครับ

จริงป่ะ จริงเขาเป็นห่วง
จากคนนี้นี่ถ้าจะสาวเยอะนะเราเนี่ย
ฮะขายวุ้นไปนี่จีบสาวไปด้วยเปล่า

คือหมายความว่าเวลาเราไปขายวุ้นเนี่ย

คือเขาจะยิ้มเลยเขาจะยิ้มแบบต้อนรับลูกค้า
โอ้ช่วยกันช่วยกันขายโอ้ช่วยกันทำมาหากินน่ารักจัง
แต่ต้องชื่นชมจริงนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับเนี่ย

เขามันเป็นอาชีพที่เขารักนั่นก็คือฟุตบอล

แต่ความฝันในการเป็นนักฟุตบอลของเบิร์ตนั้น
ก็ต้องสะดุดลงด้วยความจำเป็นครับ
ช่วงเวลาเย็นเบิร์ตจะต้องซ้อมฟุตบอล
แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่ร้านวุ้นจะมีลูกค้ามากที่สุดเช่นกันครับ
ในเมื่อคุณแม่ขาเจ็บไม่สามารถเดินเหินได้สะดวกอีกต่อไป

ที่จะต้องก้าวขึ้นมาเป็นเสาหลักของครอบครัว

ในช่วงที่เราตัดสินใจทิ้งฝันของเราที่อยากเป็นนักฟุตบอลนะ

สิ่งที่เราชอบพ่อกลับไม่สนับสนุนเหมือนบังคับ

เราก็ต้องเลือกความจำเป็นในบ้าน ก่อนใช่ครับอัน

ครับใช่ แต่สุดท้ายก็คุยกันเข้าใจ
ถ้าคุณพ่อดูอยู่ลูกหนูมีอะไรอยากจะบอกกับพ่อไหม
อยากให้พ่อรู้ว่า
ที่มารายการนี้ถ้าได้ตังค์ไป
จะเอาไปช่วยปลดหนี้ให้พ่อ

แต่ก็พยายามที่สุดแล้วครับ

ก็เป็นมานานนะคะเริ่มตั้งแต่ปี
ห้าเก้าอะมันก็เส้นเลือดตีบในสมองก่อน อ่า

หยุดแบบว่าหยุดหายใจอะ

ก็เนี่ยบอกลูกว่าถ้าแม่หยุดหายใจ

ที่พูดนี่ก็เหนื่อยเหรอครับเหนื่อยใช่ไหมฮะและไอ้
ข้อเข่าเนี่ยจริงแล้วแม่จ๋าตอนนี้
คือมันเป็นเพราะอะไรจากการเดินมากหรือว่า
มันอ่อนแรงบางทีมันเจ็บสิ

จ๋าภูมิใจกับเขาไหม
ภูมิใจแล้วก็ตื้นตันแล้วก็ เชื่อว่าเขาจะครองตัวเองได้
เป็นสิ่งที่พ่อแม่ทุกคนจะคาดหวังว่าลูกจะดูแลตัวเองได้
แต่เท่าที่ฟังมาเป็นว่าไม่ต้องห่วง
เนาะแม่เนาะ กี้พูดกับพ่อไปแล้วหนูหนูห่วงอะไรแม่คนนี้มาก
สุดตอนนี้ ห่วงแม่ที่สุดก็เรื่องคำพูดบางคำของผมแล้วก็พี่สาว ทำไมล่ะลูกหนูเคย
ผมผมไม่ผมเป็นคนไม่ค่อยพูด รุนแรงกับแม่นะแต่ว่ามันเป็นบางครั้งด้วยความที่ว่าผมเป็นลูกผู้ชายด้วยแล้วก็อารมณ์บางครั้ง แม่น้องขอโทษนะ หวานครับ ไม่เป็นไรแม่ให้อภัยลูกตลอดแหละรักมากเกินครับ อืม นี่แหละนะครับคุณผู้ชมจ๋า

ก็ต้องตัดสินใจทิ้งฝันมากมายนะครับ

เพื่อหาเงินช่วยเหลือจุนเจือครอบครัวก่อน
นี่เขาเรียกว่าเสียสละ
อย่างแรกนะครับคือช่วยปลดหนี้พ่อ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเงินส่วนตัวของผม
แล้วก็สามก็คือเอาไว้เป็นเงินเก็บ
ยามที่สำคัญที่สุดที่ต้องใช้

เพราะฉะนั้นสิ่งที่เบิร์ตนำมา
จำนำกับทางรายการในวันนี้คือ

และนี่ก็คือเสื้อฟุตบอลตัวโปรดของเจ้าเบิร์ด
ที่สกรีนลายสีส้มแสนสดใส สภาพเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะแทบไม่เคยได้ใส่เลยล่ะครับ
มันเป็นของรักของห่วงของน้องเบิร์ด

ไม่ใช่ว่าจะหาซื้อกันง่ายนะครับ
เพราะมันมีที่มา

ถึงพิเศษกว่าเสื้อบอลตัวอื่นล่ะครับ

และนี่ก็คือเสื้อบอล
อันนี้คือเสื้อนะ แล้วบอลล่ะลูกอยู่ไหน

ดูดิ เบิร์ดลูกเสื้อตัวนี้หนูได้มายังไงครับ

การไปช่วยเก็บขยะที่สุราชครับ

อยากช่วยก็ลุกขึ้นไปเก็บเลย

ใช่ครับลุงเขาลุนมาลุนรถเข็นที่ว่าเก็บขยะครับ

ผมก็ไปผมบอกว่าลุงครับเดี๋ยวผมช่วย

เขาเรียกว่าหนุ่มเดี๋ยวเก็บขยะเสร็จมาที่ลุงด้วยนะ

เขาบอกว่าเสื้อตัวนี้เป็นสิ่งแรกที่ทำให้เราได้รู้จักกัน
ลุงขอบคุณความมีน้ำใจของของพ่อหนุ่มมาก
แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเสื้อตัวนี้มันมีคุณค่ากับเรามากเลย

แต่วันนี้หนูมาจำนำเนี่ยหนูคิดคร่าวไหมล่ะ
ว่าเสื้อตัวนี้มันจะมีมูลค่าสักเท่าไหร่คิดมาบ้างไหมจากบ้าน

บาท อ่าประมาณสามร้อยนะ
แต่เราก็ไม่รู้นะว่าราคามหาชนที่เขาเห็นเสื้อตัวนี้เนี่ย
ก็เรียกว่าเสื้อมือสองก็ว่าได้เนาะ

เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าราคามหาชนของวันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ
เสื้อตัวนี้น่าจะเป็นเสื้อของทีมสโมสร
ฟุตบอลตัวนี้ถ้าแบบราคาช่วยกันเลยนะครับ

เข้าใจหัวอกนักบอลครับให้ ห้าร้อย ครับผม
เสื้อก็สวยอยู่นะครับดูมีสไตล์
สำหรับตัวนี้ผมให้ สี่ร้อย นะครับ

ตัวนี้ผมให้ที่ราคา สองร้อยห้าสิบบาท

สามีชอบเตะบอลให้ สามร้อยห้าสิบ เลย
อ่า ถือว่าราคาใช้ได้อยู่ นะ เออ ใช้ได้อยู่

ราคามหาชนของเสื้อตัวนี้นะคะ
อยู่ที่ สี่ร้อย บาท

เสื้อตัวนี้นะคุณเขาได้มาเนี่ยนะ
จริงแล้วได้มาด้วยคุณงามความดีด้วยนะ

เพราะฉะนั้นถ้าถามว่ามาในรายการของเราอะ
โอ้โหแล้วมากันตั้งไกลมาได้สี่ร้อยบาทไม่ได้

ฉะนั้นนั่นคือราคามหาชน

ค่ะ

คืออย่างนี้นะไอ้เสื้อบอลตัวนี้นะ

โดยที่ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนเลยแม้แต่น้อย
แล้วก็เป็นเสื้อฟุตบอลที่น้องเบิร์ตเนี่ยรักมาก

แต่ว่ามันก็ต้องมาจำนำก่อนเพราะมีความจำเป็นจริง
เพราะฉะนั้นเราจะได้รู้แล้วครับว่า
ราคาจำนำในวันนี้คือ
เห็นราคา

ครับ ถ้า นี่แหละ

เชิญจำนำครับ

ตอนนี้นะคะทางรายการขอมอบเงินจำนำ

ช่วงหน้าเรายังมีเงินให้สะสมเพิ่มอีก
พร้อมกับมีโอกาสให้ไถ่ของคืนด้วย
ช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ

เฮ้ยหน้าที่พิธีกร

ความหอมของกะทิเรารู้ถึงความสดของเขา

ตกนรกปอยเปต

กลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการเกมรับจำนำนะครับ
ซึ่งช่วงนี้ก็คือช่วงไถ่ของ

ผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืนแม้แต่บาทเดียว
โดยเราจะมีคำถามถ่ายของทั้งหมด สี่ ข้อ

สำเร็จรับของจำนำกลับบ้านไปเลย
และรับเงินรางวัลข้อละ ห้าพัน บาท
รวมเงินรางวัลสูงสุดในรอบนี้
ถึง สองหมื่น บาทเลยครับ

ถ้าพร้อมแล้วนะครับเข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งครับ
เบิร์ตเตะฟุตบอลมา
กี่ปีแล้ว ฮะ แปดครับ แปด

หนูพ่อจะรู้จักใครในทีมนี้บ้างไหมลูก
เหมือนเหมือนพี่ธีรศิลป์นะครับในทีม
คือรูปอะไร รูปกระต่าย

ที่แปลว่ากระต่ายนั่นเองซึ่งกระต่ายตัวเนี้ย
ค่ะ มันมีที่มาที่ไปนี่
เข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่หนึ่งถามว่า
มีที่มาจากอะไร
หนึ่งปีนักศัตริย์ของประธานสโมสร
สอง สนามเคยเป็นที่ตั้งของฟาร์มกระต่าย

ผมคิดว่าน่าจะเป็นปีนักษัตรมากกว่า

เพราะอันนี้ก็เหมือนกับเป็นทีมดังนะ
อันนี้หนูวิเคราะห์แล้วใช่ไหมลูก หนู มั่นใจข้อไหนใช่ครับ วิเคราะห์แล้ว
มั่นใจข้อหนึ่งครับ ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งอะไรลูก
ปีนักษัตริย์ ของประธานสโมสรสโมสร
ตอบข้อหนึ่งนะคะปีนักษัตริย์ของประธานสโมสรค่ะ

พอได้ฟังตัวเลือกหนุ่มเบิร์ตก็พุ่งเป้าไปที่
ปีนักกษัตริย์ของประธานสโมสรทันทีเลยครับ
เรียกว่าฟาร์มกระต่ายเนี่ยไม่อยู่ในสายตาไปเลย
แล้วเจ้ากระต่ายของบีจีปฐุม
จะนำโชคให้ได้หรือไม่
มาฟังเฉลยกันครับ

ยิงเข้าลูกแรกใช่ไหมเวลาเล่นเนาะ ลูกแรก
ทีมบีจีปฐุมนำกระต่ายนะครับ

ของคุณปวินพิรมพักดี
ประธานสโมสรที่เกิดปีกระต่ายนั่นเองนะฮะ

บาท ค่ะ คำถามไถ่ของข้อที่สองเนี่ย สำคัญไหม

สิ่งที่สำคัญที่สุดของเราคือเสื้อตัวนี้แหละ
จะกลับไปอยู่กับเราแล้วนะ มาข้อสอง ครับ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองครับ

วันนี้ได้ข่าวว่าเบิร์ตยังทำวุ้นขายอยู่ใช่ไหมลูก

นี่ นี่ไง

ไม่ไม่ไม่ใส่เลยครับ

เฮ้ยหน้าที่พิธีกร โอ้โห อันเนี้ย
มันเป็นกะทิใหม่ๆมันหอมจริงๆ เออแล้วเนี่ย

กลิ่นแรกเนี่ยมันคือสัมผัสได้จริงว่าความหอมของกะทิ

ต่อวางก่อน ตกนรกปอยเปตร้อยแสน
ชาติหมื่นพัน จะไปตกนรก
จำเขามาพูดอีก หืม
ตอนนี้ไม่ตกนรกว่าเป็ดเป็ดเป็ดแล้ว
ตอนนี้คุณสวรรค์เอง อร่อยว่ะอร่อยอร่อย

ผมขายอยู่ที่อำเภอขนอม

อ้าวประจำที่ไป

อร่อยจริงนะไม่แพ้วุ้นดังเลยนะ

อันนี้เขาเรียกว่าเป็นวุ้นเจ้าดังในขนอม

อ แต่อุตส่าห์มาถึงแถวนี้แล้วเนี่ยนะ
ที่นครปฐมเขาก็มีวุ้นเจ้าดังเหมือนกันนะ
ที่เป็นของดีประจำจังหวัดอยู่เหมือนกันนั่นก็คือ

เคยอยู่ อ๋อแม่ แม่เคยอยู่ด้วยเหรอ

เหรอนี่ไงนี่ตามรูปนี่ลูกนี่
อันนี้ถือว่าเป็นขนมหวานชื่อดังของนครปฐมนะครับ
โดยเปิดมาเนี่ยกว่า สามสิบสาม ปีแล้วนะ
คุณอุ๊เนี่ยก็คือชื่อเจ้าของนั่นเองนะฮะ

และคำถามไถ่ของข้อที่สองถามว่า
วุ้นคุณอุของดีนครปฐม
คุณอุเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง

ชื่อน่าจะเป็นผู้หญิง เอ้าผู้ชายก็มีนะชื่อ

ลักษณะการตกแต่งกล่องอะไรแบบเนี้ยเป็นคล้ายๆผู้หญิง
แล้วที่หนูติดตกแต่งนั้นหนูก็เป็นผู้ชายหนูยังตกแต่งได้เลยเห็นป่ะที่หนูทำ
หน้าเหรอครับ เฮ้ย

เรายกตัวอย่างให้น้องฟังก่อนดีกว่านะครับ
เพื่อน้องจะได้วิเคราะห์ไปได้นะลูกระหว่างที่หนูวิเคราะห์นะฮะ
คุณอุหารือไทยนะฮะ

แล้วก็นักร้องก็มีคุณอุอัญชาลี

ปุ๊ ปุ๊ใช่ไหม
พี่อันนั้นพี่ปูอัญชลีใครเขาชื่ออูอัญชลี

อ้าวเหรอขนาดนักเลงก็ยังมีเลย

ไม่ใช่ครับอันนั้นปอปลา

ตอบข้อสองครับ ตอบ

การยกตัวอย่างของพี่เอเนี่ย
ไม่ทำให้น้องเบิร์ตไขว้เขวเลยสักนิดหนึ่งจริงๆ
เราพักเรื่องอุ อุหรืออุ๊บเอาไว้ก่อนนะครับ
แล้วมาลุ้นกันครับว่าเสื้อบอลตัวนี้จะถูกไถ่คืนได้เลยหรือไม่
มาฟังเฉลยกันครับ

องละ สองละ ช่างอะไรช่างอะไร ช่องแล้ว

นะครับคุณอุ๊ก็คือผู้หญิงจริงด้วยนะครับ
จุดเริ่มต้นของวุ้นคุณอุ๊เนี่ยมาจากพยาบาลท่านหนึ่ง
ก็คือคุณวิลาวันวัชรารัฐ
ซึ่งชอบทำขนมแล้วก็ได้ทำวุ้นมะพร้าว
น้ำหอมที่มีรสชาติแสนอร่อยนะครับ

แล้วก็ต้องบอกว่าได้รับการตอบรับที่ดีมากๆนะคะ
แล้วก็เริ่มวางขายในร้านค้าสวัสดิการโรงพยาบาลนครปฐม
ต่อมาก็เปิดเป็นร้านของตัวเองในชื่อว่าวุ้นคุณอุ
แล้วก็มียาวมาจนถึงทุกวันนี้แหละ
อืม สองข้อนะคะถูกทั้งสองข้อเลย

หนึ่งหมื่นบาท และที่สำคัญคืออะไรพี่เอ ไถ่ของสำเร็จ
ยินดีด้วยนะครับเบิร์ตลูก

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามครับ
ตอนนี้เบิร์ตเรียนอยู่ชั้นอะไรแล้วลูก

มาคุยกับกูตรงนี้
ไม่ไหวกับมันแล้วนะ
เป็นเด็กอารมณ์ดีมากเลยอะ เนาะ ใช่ น่า รัก

ที่โรงเรียนได้เรียนลูกเสือไหมครับ

ลูกเสือเขาไม่จับมือขวา
ยื่น ซ้าย มา ใช่ไหม เออ ยื่นซ้าย มา จับมือกันมันโอ้ย ใช่ครับ

ปกติแล้วอะเขาก็จับมือขวากันนะพี่
หลักสากลสากล ใช่ ใช่ ทักทาย ใช่ไหม มือขวา
แต่ลูกเสือเขาเออเขาไม่จับมือขวาจริง
จับมือ ซ้าย ใช่ เขา จับมือซ้าย

เข้าสู่คำถามเลยดีกว่าครับ
คำถามถ่ายของข้อที่สามถามว่า
ลูกเสือไม่จับมือขวาเพราะอะไร

สอง กลัวซ้ำกับชาวบ้าน
ยังไงแม่แม่ ว่า มัน ไม่เกี่ยวกับสกปรก
นะ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับสกปรก
มั่นใจข้อสองกลัวซ้ำกับชาวบ้าน
เพราะว่าเป็นแบบลูกเสือทั้งทีแล้วมัน
แต่งยศก็เท่ชุดก็เท่คนก็หล่ออีก
ไปซ้ำได้ไงมันก็ต้องมีแตกต่างนะ
เพราะว่าถ้าเป็นลูกเสือมันต้องสกปรกอยู่แล้ว
ไปคลุกคลุกดินหรือว่ามีจิตสาธารณะต้องทำ อ๋อ

ตอบข้อสองนะคะกลัวซ้ำกับชาวบ้าน

กไหม ขอให้ถูกนะ

ผิดค่ะ
ลูกเสือเนี่ยถือว่ามือขวาเนี่ยเป็นมือที่โหดร้ายสกปรก
เพราะว่าใช้ถืออาวุธฆ่าคนมามาก
พวกนักรบพวกทหารใดทั้งสิ้น
เวลาที่ออกศึกออกสงครามจะใช้มือขวา
จับอาวุธเพื่อผ่านพล่าชีวิตนะฮะ
ส่วนการจับมือซ้ายเนี่ยแสดงถึงความเป็นมิตร
เป็นมือที่สะอาดและบริสุทธิ์
ไม่เคยจับอาวุธฆ่าคนเลย
และก็อยู่ใกล้กับหัวใจด้วย

ตอบถูกสองข้อนะคะรับเงินสะสมไปก่อน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
สู่คำถามถ่ายของข้อที่สี่ครับ

จังหวัดทรงขลาเคยไปไหม

นั่งรอเธอที่สมิลา

หาดสมิหลาที่เราเห็นชัดๆเลยก็คือ

เป็นวงเวียนประติมากรรมรูปผู้ชายถือหนังสือ

และที่วงเวียนแห่งนี้นะฮะหลายคนก็จะแวะเวียนไปถ่ายรูปกัน

เขายังมีสิ่งหนึ่งนะที่คนไปแล้วชอบทำ
เหมือนกับไอ้ไอ้ตรงนางเงือกอะทุกคนไปก็ต้องไปทำ อ่า

ใช่ ถ้าเป็นผู้ชายนะลูกจะได้เป็นเขยของสงขลา

ก็เหมือนว่าจะได้มีโอกาสแวะเวียนกลับไปอีก
นึกว่าจับแล้วจะได้นมอย่างนั้นไม่ได้ค่ะ นี่

คำถามถ่ายของข้อที่สี่ถามว่า
ผู้ที่เดินทางผ่านวงเวียนนี้นิยมทำสิ่งใด
หนึ่งเอามือจุปาก
สองตะโกนเช็ค

ตอนตอนแรกอะคิดถึงว่าเออเขาเขาอ่านหนังสืออยู่หรือ

คำตอบที่ แหมประเทศไทยนี่มีอะไรแปลกๆเยอะนะครับ
ถือว่าเป็นความเชื่อที่น่ารัก
ที่ใครก็ต้องแวะเวียนกันมาทำล่ะครับ จะเอามือจู้ปากหรือตะโกน
ช็คชื่อมาครับมาช่วยเจ้าเบิร์ดลุ้นกัน ถูกครับ ตะโกนเช็คชื่อคุณ เพราะว่าที่นี่นะครับมันคือ อ้าว
วงเวียนคนอ่านหนังสือ
หรือที่เรียกกันว่าวงเวียนเช็คชื่อ

มีความเชื่อกันว่าถ้าหากว่าใครที่ไปสงขราเนี่ยนะครับ

เหตุเพราะกิริยาท่าทางของประติมากรรมชิ้นนี้นะคะ
มีลักษณะคล้ายกับคุณครู
ที่กำลังเช็คชื่อนักเรียนนั่นแหละ
คะ เขาก็เลยทำแบบนี้กัน เออ เออ

สะสม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และที่สำคัญเลยคือไถ่ของสำเร็จ

ถ้าเกิดน้องเบิร์ตสามารถเล่นเกมได้สำเร็จ
เงินจะทวีคูณเป็นอีกเท่าตัว

เออเอานั่งเร็วเร็วนั่งเร็วเร็ว

ไปลูกไปลูกเร็วเร็ว
เบิร์ตทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้

ได้นะ
ยังอยู่กับเกมรับจำนำนะครับคุณผู้ชมครับ

ใช่ค่ะ แล้วต้องบอกว่าช่วงที่แล้วนะคะ

ถ้าน้องเบิร์ตสามารถเล่นเกมสำเร็จ

ไปเลย
วันนี้เกมของเราจะเป็นเกี่ยวกับไข่

นะเดี๋ยวไปดูกันว่ากติกาเป็นยังไงไปดูครับ
และตัวจำนำวันนี้จะนำโชคด้วยเกม
ไอ้คลาวส่งไข่
ผู้จำนำหรือว่าไอ้คล้าวของเรา
จะต้องส่งไข่ไปให้ถึงจุดหมาย
ด้วยยานพาหนะที่ไม่เหมือนใคร
นั่นก็คือผ้าขาวม้านั่นเอง
หากทำสำเร็จจำนวน หก ฟอง ภายในเวลา หนึ่งร้อย วินาที
ทางรายการเบิ้ลเงินรางวัลให้อีกหนึ่งเท่าไปเล
เข้าใจกติกาแล้วนะลูก

ดูซิว่าเราจะประคองไข่เราเก่งแค่ไหน

สมาธิดีหนึ่งร้อยวินาทีมีมูลค่านะครับ

เอาเลยเอาถอยไปถอยไป เบาๆลูก เออไปไปไปเลย

ได้ลูกได้ลูก
เอาเลย

เอามาลูกมาลูก
ฮึบ ฮึบ

เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว

น้ำแข็งใจหน่อย

ใจหน่อยเอาไปไปไป

เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว

ไปลูก

ลูก ไป อ้อมที่ห้าแล้วลูกเหลืออีกใบเดียวเท่านั้น เร็วเร็ว เร็วเร็ว เอาเร็วเออสุดท้ายแล้วเร็วเร็วไปเร็วเร็ว สุดท้ายแล้วเอามา เอาแล้วเข้าแล้วเข้าเออ เออ เออ ไหวไหมสุดท้ายแล้วเร็ว เออ สบาย โอ้ย
มันดูเหมือนง่ายแต่มันยากนะพี่เอนะ
แต่ต้องลุ้นว่าไม่เกินหนึ่งร้อยวินาทีนะครับ
นั่นหมายถึงภารกิจนี้นะฮะน้องเบิร์ตทำได้
เบิร์ตทำได้หรือไม่ได้ครับ
โห ประคองไข่มาได้ตลอดรอดฝั่งโดยไม่ตกเลยสักลูก
แต่ก็มีก้นจ้ำเบ้าไปหลายทีเหมือนกันนะครับเนี่ย
แล้วเบิร์ตจะได้เงินก้อนโตกลับไปปลดหนี้ให้กับคุณพ่อได้หรือไม่
มาฟังเฉลยจากคุณชายากันครับ
ได้ครับ

นี่ไงเวลาเขาดีใจเหมือนนักบอลใช่ไหมเขาต้องแบบทำอะไร

อย่าไปห้ามมัน เออ

คุณทำไปทั้งหมด เก้าสิบแปด วินาทีค่ะ รัก

รางวัลเพิ่มอีกเท่าตัวเป็น สามหมื่น บาท
รวมกับเงินจำนำตอนแรกอีก สามพันเจ็ดร้อย บาท

สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท และที่สำคัญคือไถ่ของสำเร็จ
ที่หนูมาเนี่ยวันนี้ได้เงินไปแล้วจำนวนนึง

แล้วก็ผมตั้งใจไว้แล้วว่าจะโอนไปให้ย่าด้วย

พวกเราเป็นกำลังใจให้และขอบคุณมากนะลูกนะ

ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับลูก

เรามีชาวจำนำทางบ้านที่รออยู่
รายการของเราก็จะไปไถ่ของคืนให้
ไปดูสิคะว่าวันนี้ผู้ที่มีรอยยิ้มคือใคร
ในช่วงไถ่ของจำนำให้คนทางบ้านค่ะ
ในวันนี้ทางรายการขอถ่ายของให้กับ
คุณสุภาพรจากจังหวัดสระแก้วครับ
สามีของคุณสุภาพรมีอาชีพเป็นช่างไม้
แต่งานจ้างแทบจะไม่มี
ลำบากแบบสุดๆ ถึงขั้นไม่มีเงินซื้อข้าวสารครับ
เลยจำเป็นจะต้องเอาอุปกรณ์ช่าง
กบไฟฟ้าและราวเตอร์ไฟฟ้า
ที่เป็นของใช้ทำงานไปจำนำ
รวมเป็นเงิน หนึ่งพันแปดร้อย บาท
ทางรายการขอถ่ายของให้กับคุณสุภาพรและสามี
จะได้มีอุปกรณ์ไว้ใช้ทำงานสู้ชีวิตกันต่อไป
อย่ายอมแพ้นะครับ

หากอยากให้เราถ่ายของที่ติดจำนำให้ฟรีแบบนี้
หรือทางจดหมายตามกติกาที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยครับ

อย่าลืมนะคุณผู้ชมรายการเกมรับจำนำของเรา
พร้อมที่จะเป็นที่พึ่งให้กับคุณผู้ชมนะครับ
คุณสามารถเอาของอะไรที่คุณมีอยู่เนี่ยนะครับ

แล้วก็รับเงินจำนำในราคาสุดพิเศษแบบนี้ได้เสมอเลยนะครับ
พบกับเราสองคนนะคะในเกมรับจำนำนะคะ
เราเปิดทำการทุกวันอาทิตย์เวลา หกโมงเย็นค่ะ

และพบกับผมชายามิดชัยและเบ้นพรชิตาได้ใหม่นะครับ
วันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ผู้รับจำนำของเราในวันนี้นะคะทำทุกอย่างเพื่อลูก ไม่ว่าตัวเองจะมีมรสุมในชีวิตมากขนาดไหน ลูกของเราอะขับ
รถมอเตอร์ไซค์ไปชนกับรถสิบแปดล้อ สมองของลูกเราได้รับการกระทบกระเทือนอย่างหนักอะ หมอบอกว่า ลูกจะพูดไม่ได้ หูไม่ได้ยิน ตามองไม่เห็น หม่าม้าจะไม่มีวันทิ้งตั้มเด็ดขาด รักษาลูกก็หมดเป็นล้าน
คือเราคนเดียวเลยเหรอ ใช่ค่ะพ่อเขาไม่ได้ออกอะไรเลยพอหลังจากนั้นมาก็มาโดนโกงเงินอีกหนึ่งล้านเก้าแสนบาท นำอะไรมาจำนำกับทางรายการครับ ครีมตัดสายไฟค่ะ ว้าวอ้ายร่วงเลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ทำได้หรือไม่ได้ครับ เอาใหม่ เกมรับจำนำ